ฉีกทุกกฎของการถ่ายพรีเวดดิ้ง

เป็นพรีเวดดิ้งสุดหลอน
ถ่ายพรีเวดดิ้งรูปงานแต่งในป่าช้า

แปลกแล้วอย่างเดียวไม่พอหล่อนด้วยค่ะ
หอนด้วยนะฮะติดภาพวิญญาณด้วยคุณ

เธอเห็นผีตรงไหนให้เอาปากกามาวง นี่
นี่วงแรกวงแรกบอกว่าเห็นชัดเจน อุ้ยคุณ

เอาเป็นว่าพรีเวดดิ้งนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวให้ดูแค่รูปนี้ก่อนนะ
เขายืนโอบกันอยู่ใช่ไหมแล้วตรงเจดีเก็บกระดูกอะคุณ
อันนี้เราวงภาพเราซูมให้เห็นแล้วคุณเห็นเป็นเหมือนกับเป็นลุงไหมอะ
เป็นลุงฮะมายืนกอดอกอยู่เนี่ยเห็นเป็นคนชัดเจน
เป็นคนหรือเปล่าหรือเป็นวิญญาณชัดเจนหรือเปล่า
ก็ไม่รู้อะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไล่ตอบกันค่ะ
เพราะในคอมเมนต์คนไปถามเยอะเลย
พอมีคนมาวงแบบนี้เขาก็เลยถามไงว่าเอ๊ะทีมงานหรือเปล่า
แต่เขาบอกว่าทีมงานจริงมีสี่คน
แล้วก็เป็นวัยรุ่นทั้งนั้นเลยยืนอยู่หลังกล้องทั้งหมดด้วย

เจ้าของโพสต์ก็คือผู้ชายนะ
ผู้ชายเอาภาพพรีเวดดิ้งอะไรต่างเหล่านี้มาลง
มีหลายภาพนะไม่ใช่เฉพาะแถวเมนตรงนี้ไม่ใช่เฉพาะแถวเจดีตรงนี้
แต่จะมีในเตาเผาศพก็มี

ในโรงศพก็มีคือหลายภาพที่เขาไปถ่ายมาแบบนี้
พอโพสต์ลงไปนะฮะคนที่เข้ามาแสงความคิดเห็นบอกนู่น
เห็นผีด้วย เจ้าของโพสต์ซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยก็เลยมาตอบชี้แจง ใช่
เออทีนี้คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยนะคนที่เขาถ่ายคนที่เขาโพสต์เนี่ยนะ
เขาใช้ว่าเขาใช้แคปชั่นเขาเขียนเอาไว้บอกว่า
คือเป็นธีมเป็นคอนเซ็ปต์ในการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งนี้
แล้วก็ใช้เจ้าเบ่าเจ้าสาวยืนถ่ายภาพ
เมื่อกี้คุณผู้ชมก็เห็นไปหลายภาพแล้วนะ
ทั้งที่โลงทั้งที่เมนต่าง
ซึ่งมันมีหลายภาพนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชมที่มันพีค
ใช่ฮะเจ้าสาวเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าเจ้าบ่าว

บ่าวสาวใช้สายสินมัตราสังพนมมือถือดอกบัว

โอ้โหเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้านี่คือมันเหมือนล้างหน้าศพนะ
เนี่ยอันนี้ก็มัดตาสังแบบนี้ค่ะ

แล้วก็ยังมีภาพเอาเท่ากระดูกทำท่าเหมือนจะกิน
แล้วก็ทำท่าดื่มน้ำจากถ้วยกรวดน้ำศพด้วยนะฮะ
แล้วก็ที่เจ้าบ่าวไปนอนอยู่ในเตาเผา

หลายคนเห็นภาพนี้แล้วเกิดคำถามค่ะว่า
อ๊ะคือไอเดียเขาแปลกอะแปลกแหละ

เพราะว่าปกติงานแต่งมันเป็นงานมงคลใช่ไหม

แต่เอาเรื่องความตายมาเนี่ยมันจะกลายมาเป็นความอวมงคลหรือเปล่า

แล้วการตายความตายมันเป็นเรื่องของการสูญเสีย
มันย้อนแย้งกันกับการใช้ชีวิตคู่ที่จะอยู่กันไปตลอดรอดฝั่งแบบนี้
ใช่นะครับสองประเด็นคือคนมองเรื่องของการถ่ายพรีเวดดิ้งแต่งงานแบบนี้

กับสองนะฮะมีวิญญาณเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณจริงหรือเปล่า

บอกว่าสงสัยเหมือนกันว่าภาพที่เห็นเป็นใครลุงคนนั้นเป็นใคร
เพราะว่าอย่างที่คุณอริยาบอกว่าทีมงานทั้งหมดเป็นวัยรุ่นทั้งนั้นเลย
แต่ว่าถ่ายจากป่าช้าเก่าจริงในช่วงตอนตีสอง

ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครมาทำอะไรตรงนี้หรือเปล่า
ทีนี้เราก็เลยต้องไปถามค่ะไปถามเจ้าของภาพพรีเวดดิ้งนี้
ไปสอบถามจากนายนนคงชาวไอไกยะอิน
ซึ่งเขาอยู่ที่สุโขทัยนะ
แต่อย่างที่บอกค่ะถ่ายที่ป่าช้าที่นครปฐมตอนตีสอง
คำถามแรกเลยอยากรู้ก่อนว่าอันนี้พรีเวดดิ้งจริงใช่ไหม
ซึ่งคุณนนท์เนี่ยนะสายหัวบอกว่าอ๋อไม่ใช่ครับ
อันนี้ ผมว่าจ้างเพื่อนที่เรียนที่มหาวิทยาลัย
ให้ช่วยมาเป็นแบบให้หน่อยให้เป็นเจ้าสาวให้หน่อย ครับ
ไม่ใช่การถ่ายพรีเวดดิ้งจริง
ซึ่งผมเนี่ยจริงเคยชอบไอเดียนี้ชอบคอนเซ็ปต์นี้

แต่ไม่มีใครเขากล้ามาถ่ายเพราะเขากลัว

จะมีผู้หญิงใจกล้าคนนี้มาถ่ายคู่กับคุณนนท์นะนะ
เออแล้วก็เลยถามให้คุณนนท์คุณนนท์แล้วทำไมคุณนนท์ถึงเลือกถ่ายแบบนี้ล่ะ

และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมตั้งใจจะสื่อออกมาจากภาพถ่ายเซตนี้ของผมเนี่ยนะ
อยากสื่ออยากเตือนสติให้รู้ว่าจริงแล้วความตายน่ะ

คือคนทั่วไปอาจจะมองว่าความตายอยู่ไกลตัวจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้

ทีนี้ผมก็เลยอยากสะท้อนมุมมองนี้
อยากให้คนสนใจใส่ใจในชีวิตมากกว่านี้เพราะว่าชีวิตมีค่า
ใช่ผมย้อนกลับไปดูในเฟสของคุณนนท์เขาเหมือนกันนะ
หลายภาพที่คุณนนท์เขาถ่ายเดี่ยวถ่ายตัวเองก็ถ่ายได้สวยนะ

แล้วก็แต่ละภาพถ่ายแล้วเหมือนมันมีคติสอนใจ

แล้วอย่างเซตนี้คุณไปไล่อ่านคอมเมนต์ใช่ไหม
ที่แบบไปเจอผีโผล่อยู่ตรงนู้นโผล่อยู่ตรงนี้
เนี่ยข้างล่างเจดีก็มีนะฮะ
นี่มีภาพไหมที่วงกลมวงกลมหลายอันเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเจอวิญญาณหลายตนเหมือนกัน
จากวิญญาณของคุณลุงที่อยู่ด้านหลัง
นี่เขาบอกว่าหน้าเจดีนี้ก็มีลองดูให้ดีนะครับ
ด้านบนก็มีแล้วบางคนก็บอกหลังต้นไม้ตรงนู้นก็มี

ผมจ้องไปจ้องมาผมก็มองไม่เห็นหรอก
ดิฉันรู้สึกเหมือนภาพโฟโต้ฮันต์ต้องจับผิดภาพ
แต่อันนี้รูปนี้อันนี้เป็นภาพแรกเลยที่เป็นข่าวเห็นชัดเลยนะ

คุณนนท์คุณนนท์ที่มีเงาเหมือนกับเป็นคุณลุงยืนร่วมเฟรมอยู่

เดี๋ยวลองฟังคุณนนท์ตอบไหมว่าคุณนนท์เขาจะตอบเรื่องนี้ว่ายังไงอะค่ะครับ
ผมอยากจะสื่อสารให้กับคนทั่วไป
รู้ว่าความตายเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก
แต่ว่าคนจะมองว่าความตายเป็นเรื่องไกลตัว
แล้วก็เขาก็จะประมาทในการใช้ชีวิต
พอจุดหนึ่งที่เขาไม่เหลือเวลาในการใช้ชีวิตแล้วฮะ
เขาก็จะกลับมาคิดว่าทำไมตอนนั้นเราถึงไม่ได้ใช้ชีวิตนั้นไปนะอะไรอย่างนี้
ผมก็เลยอยากจะบอกว่าจริงชีวิตมันมีค่ามากฮะ
เราควรใช้มันความตายมันอยู่ใกล้มาก
เราควรจะสนใจมันมากกว่านี้ฮะไม่ใช่กลัวมัน
ก็คือภาพที่ว่ามันมีคล้ายเงาสะท้อนส่วนตัวของของน้องคิดว่าเป็นวิญญาณหรือว่าเป็นคนนะครับ
ผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีถ้าผมไม่ได้พิสูจน์หลายรอบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ผมก็จะมองว่าเป็นคนอาจจะเป็นสับปะเลอหรือว่าเป็นชาวบ้านที่มาดูเราอะไรอย่างนี้
นี่ไงคุณนนท์บอกว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นสับปะเหร่อน่าจะเป็นชาวบ้านไม่ใช่ผีไม่ใช่วิญญาณหรอก

ใช่ค่ะคือเขาก็ไม่ได้กลัวกับเรื่องผีแล้วก็ไม่ได้กลัวกับการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งแนวนี้อะไรเท่าไหร่
ทีนี้เราก็เลยถามไงว่าเนี่ยเวลาภาพที่ออกมาแล้วเนี่ยเห็นภาพแชร์ไปแล้วคนก็แชร์กันเยอะนะคุณนนท์รู้สึกยังไง
คุณนนท์บอกว่าโอ้โหตรงกับคอนเซ็ปต์ที่ผมอยากได้เลยดูสิพี่แสงเอ่ยองค์ประกอบเอ่ย
องค์ประกอบไม่ได้ไม่ได้หมายถึงเงา เงาชายปริศนาอะไรพวกนี้นะ แต่องค์ประกอบทั้งหมดมันออกมาดี
แล้วก่อนหน้านี้ผมก็ถ่ายภาพมาหลายแบบแล้ว แต่ไม่มีชุดไหนเลยนะฮือฮาเท่าภาพเซตนี้ครับ
เลยถามคุณนนท์พอถ่ายภาพเสร็จคุณนนท์ไปทำบุญไหมไปกรวดน้ำไปอะไรแบบนี้ไหม
บอกว่าผมก็ไม่ได้ทำบุญอะไรพิเศษหรอกเพราะว่าผมก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องอาถรรพ์
ไปถามนี่งานพรีเวดดิ้งงานแต่งจริงหรือเปล่า

เพราะว่าคุณนนท์เขาแค่ถ่ายภาพเหล่านี้เพื่อเก็บไว้

อันนี้พอเราไปถามคุณนนท์เจ้าตัวเขาบอกอันนี้เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน

นะฮะสองเรื่องสองประเด็นนะคุณนะ ครับ ค่ะ เออขนลุกดีนะ